ข่าวตำรวจเยอะเหลือเกินอันนี้ก็ข่าวเกี่ยวกับตำรวจเหมือนกันค่ะ
เบาได้เบาเถอะ อ้าวเบาได้เบาฝนมันลงมาเบาได้เบาไหมอะ

โอ้โหทีแรกเราก็ใจไม่ดีอะไรอะไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเหรอ
ซ้อนสามเหรอ นึกว่าจะโดนจับปรับแล้ว นึกว่าโดนแล้วนึกว่าโดนแล้วล่ะ
ใช่ตอนแรกไม่ได้ยินเสียงในข่าวนี้ที่เราคุยกันตั้งแต่เข้ารายการมานะ
คุณผู้ชมแหม่ตำรวจขี่ประกบเลยขี่ประกบเสร็จแล้วก็มาดักข้างหน้า
บอกให้ชิดซ้ายจอดจอดจอด
แล้วตอนจอดอะโหย
ตำรวจก็ยื่นเสื้อกันฝนให้นะคะ

นี่ลูกเล็กเด็กเล็กมาสองคนนะ

เกี่ยวลูกไว้อุ้มลูกไว้กระเตงลูกไปอะค่ะ
นี่ดาบตำรวจสมคิดกองลุนผู้บังคับหมู่งานจราจร
ของสพท่าบ่อที่จังหวัดหนองคายเนี่ย

ตอนที่ดาบตำรวจสมคิดปฏิบัติหน้าที่

คือดาบขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนสายท่าบ่อ
บ้านบ้านผือระหว่างทางฝนตกลงมาไง
เจอผู้หญิงแล้วก็มีลูกมาสองคน
โอ้ยหยุดหยุดหยุดหยุดหยุด

คุณตำรวจหนูกำลังจะพาลูกไปฉีดวัคซีน
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชท่าบ่อค่ะ

ขี่ตามเลยนะ ขี่ประคองไปด้วยเลย

คือดาบสมคิตบอกว่าเวลาที่ผมปฏิบัติหน้าที่

คนจะสนใจคนจะชื่นชมเยอะขนาดนั้น

พันธุ์ตำรวจเอกประเสริฐธรรมชัย
บอกว่าโอ๊ยที่ผ่านมาเหรอดาบสมคิด
เป็นแบบอย่างที่ดีมากในการรับใช้ประชาชน
ได้รับคำชื่นชมมาตลอดเลย

ดังนั้นเราก็เลยเอาเรื่องนี้มาขยายต่อ
มาประกาศต่อจะได้ชื่นชมกันนะคะ

มีสิต้องจัดเรื่องราวดีให้เต็มไปก่อน

เต็มไปก่อนฟังดูแปลก เอาฟังต่อก่อน

นี่แหละขี่ซาเล้งขนผักไปส่งที่โรงเรียนสวายสอง

แล้วฝนตกไงรถก็เลยเสียหลักดู

แล้วตัวน่ะกระเด็นตกลงไปในร่องริม

ทีนี้ค่ะจังหวะนั้นพันตำรวจโทกรกฎ
จงนิมิสถาพรรองผู้กำกับ

รีบลงไปข้างทางเลยไปช่วยประคองก่อน

ใช่แล้วก็ แบบกลัวไงกลัวว่าพี่เขาแบบ ฮะ
เดี๋ยวเปียกฝนเดี๋ยวขาหักด้วยใช่ไหม

ผมดีใจมากเพราะว่าตอนนั้นผมปวดขาแล้วมันหักไง
ทีนี้พันตำรวจโทกรกฎบอกว่า

เหลือไปเห็นคนเจ็บอยู่ในร่องถนนนะ
ผมไม่ได้ละจอดรถก่อนไปช่วยเหลือไว้ก่อน

ตำรวจโทกรกฎบอกว่าโอ้โหเนี่ยก็ลงจากรถมาตัวเปียกก็ไม่เป็นไร
ช่วยเหลือชาวบ้านก่อนประสานกู้ภัยให้มาช่วยเหลือต่อไปนะคะ
คือถ้ามีกล้องบอดี้แคมหรืออะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็ท่านได้ทำเรื่องดีให้เกิดขึ้นในสังคม
ท่านเอาออกมาไม่ต้องไปเขินไม่ต้องไปอาย
ปิดทองหลังพระก็ยังมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปิดทองแล้วต้องประกาศ
ประกาศมันไม่ได้ดีต่อตัวท่านอย่างเดียวดีต่อต้นสังกัดดีต่อหน่วยงาน
เอาออกมาบอกเถอะครับว่าท่านทำดีอะไรนะฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับตำรวจนายอื่นให้เห็นตัวอย่างแล้วอยากจะทำดี
นี่ไงจัดเรื่องราวดีๆให้เต็มๆไปก่อน ให้ ไปก่อนไปก่อน

พูดชื่ออีกทีนึงแล้วกันพันตำรวจโทกรกฎจงนิมิตสถาพรสพบ้านด่าน
แล้วก็อีกท่านหนึ่งดาบตำรวจสมคิดกองลุนนะครับสพท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
พวกเรายกย่องท่านจริงๆ ค่ะ